ในคืนนี้เพราะว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนถึงวันที่สองธันวาคม
ทางด้านของสำนักพระราชวังได้ประกาศงดให้ประชาชนกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ติดตามรายละเอียดได้จากคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากบริเวณพระบรมมหาราชวังนะคะ เชิญค่ะ
ส่วนประชาชนนั้นก็ยังคงเดินทางเข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างต่อเนื่องค่ะ
ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาประชาชนก็ยังคงเดินทางมายังพื้นที่ท้องสนามหลวงอย่างไม่ขาดสายนะคะ
ขณะที่ผลการประชุมกองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อยบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
ในวันที่ หนึ่งถึงสอง ธันวาคมนี้ โดยจะงดภารกิจการดูแลประชาชน
แต่ภารกิจอื่นยังคงดำเนินการตามปกติค่ะ
ขณะนี้มี ยี่สิบสอง หน่วยงาน และประชาชนทั่วไปรวม หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คน
และวันนี้กรุงเทพมหานครจะจัดชุดเจ้าหน้าที่พร้อมอุปกรณ์ล้างท่อระบบระบายน้ำอย่างครบวงจร
โดยจะดำเนินการย้ายรถของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่จอดภายในสนามหลวงออกไป
และในวันพรุ่งนี้นะคะจะเตรียมพร้อมสนับสนุนกำลังเจ้าหน้าที่จิตอาสาอีกกว่า สามพัน คน
พาหนะในการปฏิบัติงานประมาณสองร้อยคัน
เพื่อดำเนินการกวาดทำความสะอาดพื้นถนนและทางเท้าจัดเก็บขยะและเศษวัสดุต่างๆ
ขัดพื้นกวาดและดูดฝุ่นบนถนนและทางเท้า
ตลอดจนทำความสะอาดจัดเก็บขยะบริเวณขนต้นไม้
และทำความสะอาดเต็นต์ประกอบปรุงอาหาร
โดยจะแบ่งพื้นที่ดำเนินการออกเป็นสิบห้าโซน
ภายในท้องสนามหลวงเจ็ดโซน
จะมี สิบเก้า สำนักงานเขตดูแล
และบริเวณโดยรอบอีกแปดโซน
และจะมี ยี่สิบเอ็ด สำนักงานเขตดูแลค่ะ
ตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาหรือว่า

ทางเต็นต์ที่เขามาทำเสบียงอาหาร
แจกจ่ายประชาชนก็ไม่มีโอกาส
ไม่มีเวลาที่จะทำความสะอาดพื้นที่ได้
ก็จึงอยากจะขอให้ประชาชนนะครับที่อยู่บริเวณท้องสนามหลวง

ก็ขอให้สละแรงกายแรงใจคนละนิดคนละหน่อยช่วยให้ประเทศไทย
เราหรือหน้าบ้านพ่อเนี่ยค่ะให้สะอาดขึ้นมาตรงนี้นะคะ ส่วนประชาชนที่ไม่ได้ร่วมลงทะเบียนร่วมกิจ
กรุงเทพมหานครจะตั้งจุดรับลงทะเบียน
สำหรับผู้ที่ประสงค์ร่วมกิจกรรม
ณด้านหน้ากอรรส โดยที่ท้องสนามหลวงประชาชนสามารถเลือกที่จะทำความสะอาดได้ค่ะ
ในส่วนกรณีที่ประชาชนที่อาจไม่ทราบข่าวการปิดให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสองธันวาคมนี้และจะเดินทางมายังท้องสนามหลวง
กอรรสก็พร้อมที่จะดูแลนะคะโดยจะยังคงมีจุดประกอบอาหารสำหรับดูแลประชาชนและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน
ในพื้นที่สามจุดและบริเวณน้ำดื่มอีกสองจุดค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรม Big Cleaning ทำดีเพื่อพ่อนะคะ
ก็จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ค่ะและในพื้นที่ท้องสนามหลวงเองนะคะ
ก็จะปิดพื้นที่ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาถึง หก นาฬิกาพรุ่งนี้เช้าค่ะ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณพระบรมมหาราชวังค่ะ